แม้ว่าเขาจะประสบอุบัติเหตุรถตกข้างทาง
กู้ภัยกับตำรวจจะมาช่วยปรากฏว่า
โอ้โหด่ากราดกู้ภัยตำรวจเลย
สุดท้ายนะคุณนะตำรวจแจ้งข้อหา
ไปดูต้นเรื่องที่เขาด่ากราดกู้ภัยกับตำรวจก่อนนะครับ
กู้ภัยมาทำไม ไม่ช่วยใจมึงถามหาใบขับขี่ ช่างมันเถอะ ไอตัวเนี้ยมากกูบอกเลย คำแรกที่พูดถาม ไม่ใช่
หาใบขับขี่แทนที่จะดูว่าคนเจ็บหรือเปล่าไอ้ มึงพูดว่าอะไร

ไปไปไป ถ้าเขาไม่ดูแลเราก็ไม่เป็นไร ก็มันไม่ใช่ตำรวจ ตำรวจต้องรักประชาชนไอ้
แต่ทำแบบนี้คือเพื่ออะไร ถ่ายคลิปก็ได้ คุณด่าแบบนี้แหละ
แบบนี้ ไปเลี้ยง เชื่อกู อ่า
ถ้าเราเห็นแค่คลิปอย่าเพิ่งตัดสินใจนะฮะ
อย่าเพิ่งคิดว่าเอ๊ะทำไมด่าตำรวจเพราะโมโหอะไร
เมาหรือเปล่าเสพยาอะไรหรือเปล่าหรือเพราะเขากำลังตกอกตกใจกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะฮะ
ในคลิปจะเห็นผู้ชายคนนี้แหละฮะกำลังด่ากราดโวยวาย

ไม่กลัวใครขึ้นมึงขึ้นกูนะฮะ

ปฏิเหตุรถกระบะเสียหลักชนเกาะกลางถนน
แล้วก็พุ่งทะลุราวกั้นถนนตกลงไปข้างทาง
จุดเกิดเหตุคือถนนทางหลวง สองร้อยยี่สิบสอง บึงการพังโคน

ผู้หญิงเป็นคนขับนะแล้วมาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยที่เป็นคนถ่ายคลิปเล่าให้ฟัง

ก็เลยรีบรุดมาที่เกิดเหตุเพื่อมาให้การช่วยเหลือ
เมื่อไปถึงไม่เห็นรถกู้ภัยก็ยังแปลกใจอยู่นะครับ
ก่อนที่จะถูกชายคนดังกล่าวชี้หน้าไล่ให้กลับไป

เพราะว่าชายดังกล่าวที่มากับรถที่ประสบอุบัติเหตุด่ากราดใส่
แล้วก็พอตำรวจมาถึงก็ถูกด่าเช่นเดียวกันนะครับ
คนที่ก่อเหตุด่ากราดตำรวจและกู้ภัย
อายุสี่สิบห้าปีเป็นชาวจังหวัดนนทบุรี

เพราะว่าทางตำรวจทางกู้ภัยเขาก็แจ้งความเหมือนว่า

หอบกระเช้ามาขอโทษตำรวจแล้วก็กู้ภัย

บอกไปบอกว่าที่ทำไปเพราะขาดสติ
และหลังจากนี้จะไม่ทำอีกแล้ว
รับว่าตอนนั้นทั้งเมาด้วยทั้งอารมณ์โมโห
ทั้งตกใจกับจากอุบัติเหตุก็เลยทำไปแบบนั้นนะครับ
โทษครับ และขอขมาและขออภัยที่ได้ล่วงเกิน อาจจะเพราะว่าผม เอ่อ

สตินะครับ ก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา ผมสัญญา

ขอบคุณพี่ๆมากครับที่ใจเย็นสำหรับผมขอบคุณครับ ก็ขอโทษสังคมด้วยที่แสดงพฤติกรรมที่ไม่ดี ที่ ไม่ดีต่อในสังคมนี้นะครับ แล้ว ผมทำผิดไปแล้วก็ คงจะไม่ทำอีกครับ ครับ
ท่าทางและน้ำเสียงแตกต่างกันจากคลิปนะฮะ
แต่ทีนี้อย่างที่เขาบอกผมใช้อารมณ์นำสตินะครับ
แล้ววันนั้นผมก็ดื่มมาด้วย
และอีกอย่างหนึ่งพอตำรวจมาถึงก็จะขอบัตรขออะไรเนี่ย
ผมก็โมโหสินี่ช่วยคนก่อนไหมก่อนจะตรวจบัตร
แต่จริงเจ้าหน้าที่เขาทำตามขั้นตอนเหมือนกันนะฮะ
ในการที่จะต้องตรวจสอบพยานหลักฐานนะครับ
แล้วก็พบว่าทั้งสองคนไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะฮะ
ทีนี้ตำรวจบอกว่ายอมยกโทษให้นะ
แต่การดำเนินคดีก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายครับ
ก็จะถูกดำเนินคดีในฐานความผิดดูหมินเจ้าพนักงานนะครับ
แต่ตำรวจบอกว่าเตือนไว้เลยช่วงนี้นะอย่าเมาแล้วขับ
แล้วพอเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ก็ต้องเข้าใจเจ้าหน้าที่ด้วย
เจ้าหน้าที่ทุกคนทำงานเต็มที่โดยเฉพาะช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่
เทศกาลแห่งการเดินทางทุกคนเหน็ดทุกคนเหนื่อย